เดี๋ยวขยับไปที่จังหวัดพิศนุโลกไปกินก๋วยเตี๋ยวให้เหงื่อโชคครับ
เป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำเนื้อแน่นๆเครื่องเน้นๆฮะอืม
จัดกันมาแบบนี้เลยครบเครื่องวัตถุดิบ
ไม่ว่าจะเป็นหมูสับอันนี้คือแบบต้มยำแบบโบราณ
หมูสับอะไรกุ้งแห้งลูกชิ้นปลาลูกชิ้นหมูเต้าหู้ปลา
ครบเครื่องแล้วก็มีตับด้วยฮะลวกเอาไว้แบบนี้
และเส้นของเขาเนี่ยถ้าเป็นเส้นเล็กเส้นมีเส้นใหญ่
อันนี้ปกติแต่ถ้าหากเป็นเส้นบะหมี่ใช้บะหมี่ไข่ฮะ
ดังนั้นจัดไปแบบครบครบแน่น ๆ นี่คือร้านป้าตุ๋มกับลุงนัท
อยู่ริมถนนบายพาสสี่แยกบ้านแสงดาวบ้านแสงดาวเป็นต่อเนื่อง
กับบ้านประโคกฮะอยู่ตำบลดอนทองอำเภอเมืองพิษณุโลก
สังเกตง่ายพอดูจากในครัวแล้วขยับออกไปหน้าร้าน
ให้ดูไอ้ขาวๆเฮ้ยดูไงวะเนี่ยถ้าขาวๆแบบแสงมันกระแทกมา
แล้วก็แยงตาเราถึงแล้วถึงร้านก๋วยเตี๋ยวบ้านป้าตุ่มลุงนัทแล้วนะฮะ
ก็ขยับไปไปเยี่ยมชมแล้วก็ไปรับประทานก๋วยเตี๋ยวต้มยำได้นะครับ
หากใครไปไม่ถูกเดี๋ยวเบอร์ขึ้นที่หน้าจอทีวี
โทรไปจองกันก่อนได้เลยครับ ค่ะ